ดูความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองกันหน่อยนะครับ
ท่านผู้ชมครับว่าด้วยการหาเสียงเลือกตั้ง
ค่ะ ตอนนี้ทุกภาคการเมืองก็กำลังโอ้โห
ลงพื้นที่กันอย่างเต็มที่มีสิ่งที่หลายภาคการเมืองเรียกร้องมาตลอด
ก็คืออยากให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.
ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกในบัญชีนายกของพักพลังประชารัฐเนี่ย
มาร่วมวงดีเบตมาแสดงวิสัยทัศน์ กับพักอื่นด้วย

เนี่ยคุณผู้ชมก็ส่งทั้งไลน์ส่งทั้งคอมเมนต์ใน เฟซบุ๊กไลฟ์มาบอกว่า
อยากเห็นอยากเห็นมากเลยอยากฟังอยากได้ยินบ้างว่าวิสัยทัศน์ในฐานะนายก
คนต่อไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยจะเป็นยังไง
คือกฎหมายเนี่ยไม่ได้บังคับว่าจะต้องดีเบตหรือไม่ดีเบต
แต่ข้อห้ามเนี่ยทางพักพลังประชารัฐเขาบอกว่า

ว่าโดยสถานภาพเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะคอสช.
พลเอกประยุทธ์จะลงพื้นที่ช่วยเข้าหาเสียงหรือว่าไปดีเบตอะไรได้บ้างมากน้อยขนาดไหน
วันนี้นายนัทพลทีพสุวรรณรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐยืนยันว่าได้พูดคุยกับพลเอกประยุทธ์แล้วนะครับ
เรื่องที่จะให้มาช่วยผู้สมัครของพักหาเสียงตอนนี้รอแค่กกตตอบกลับมาว่า
พลเอกประยุทธ์สามารถทำอะไรได้และทำอะไรไม่ได้บ้าง
นายกอบศักดิ์ภูตระกูลโฆษกพรรคพลังประชารัฐบอกว่าหากกกตบอกว่าพลเอกประยุทธ์สามารถทำอะไรได้
พลังประชารัฐก็จะเดินหน้าทันทีเพราะเป็นเรื่องที่รอคอยกันอยู่

ซ้ายขวาก็ขวาเราก็จะทำให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของกกตครับ โยนความกดดันไปที่กกต.
ไปดูนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์กันหน่อยค่ะ
ก็ลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครหาเสียงบริเวณสวนหลวงรเก้าแล้วก็ตลาดเอี่ยมสมบัติ
ยืนยันนะคะว่าส่วนตัวแล้วก็ไม่เห็นเหตุผลที่พลเอกประยุทธ์เนี่ย
จะมาร่วมดีเบตกับผู้ที่เสนอตัวเป็นนายกรัฐมนตรีของภาคอื่นไม่ได้
เพราะตามหลักแล้วถ้าอาสาตัวมาทำงานให้ประชาชน
ก็ต้องเข้าสู่การแข่งขันอย่างเท่าเทียมเสมอภาค
ในเมื่อป้ายหาเสียงยังติดได้เลยว่าแบบ

ส่วนนายบัญญัติบรรทัศน์กรรมการที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า
ก็พอใจนะคะที่เสียงตอบรับดีขึ้นทุกวัน
ส่วนหนึ่งก็มาจากการวางตัวในสถานการณ์ต่าง
ต่างฝ่ายต่างพยายามดึงให้เข้าสู่ความขัดแย้ง
แต่ว่าพักเนี่ยไม่ไปเล่นเกมด้วยไม่ไปขัดแย้งด้วย
อีกส่วนหนึ่งก็มาจากการประชันวิสัยทัศน์ของสมาชิกพรรคนี่แหละค่ะ

ที่เป็นลูกชายของนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกแล้วก็เป็นสมาชิกพักด้วยนะครับ
ลงพื้นที่ไปพบประชาชนที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย

แล้วก็อวยพรให้คนที่ทิ้งพักเพื่อไทยไปอยู่กับพักอื่น
ขอให้ไปแล้วไปเลยไม่ได้ขอให้โชคดี
อันนี้ใช้คำว่าอวยพรเหรอคะ อวยพรนะครับ
คุณหญิงสุดารัฐยังช่วงที่กำลังปราศัยอยู่
ที่อยู่บนเวทีด้วยก็เกือบวูบ
ทีมงานก็ต้องวิ่งเข้าไปช่วยประคองนะ

คุณหญิงสุดารัฐนี่กระโดดลงทุกเวทีเลยเหมือนกันนะหลัง